แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ในยุคนี้
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ายุคนี้คนหันมาใส่ใจในเรื่องของสุขภาพ

แล้วก็มีอีกหนึ่งอาชีพที่จะบอกนั่นก็คือการปลูกผักสลัดอินซีปลอดสารหลังบ้าน
เป็นการสร้างอาชีพแล้วก็เพิ่มรายได้ด้วย
ติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มามาดูแปลงผักสลัดอินซีแบบยกพื้นค่ะ
นี่ค่ะแปลงเขามีขนาดแปดสิบตารางเมตรนะคะ
ตั้งอยู่บริเวณหลังบ้านของคุณมนทิตา

เป็นชาวบ้านตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
นี่นี่กลายมาเป็นอาชีพให้กับเขาเลยนะคะ

คุณมณฑิตาเล่าให้ฟังว่าเขาก็เคยทำงาน
อยู่ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัฒนาผลิตภัณฑ์
ของโรงงานอาหารแปรรูปอะนะโรงงานหนึ่งอะนะ
ชีวิตก็ค่อนข้างจะมีความมั่นคงประมาณนึง
แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าเออแล้วชีวิตหลังเกษียณมันจะยังไง

ก็เลยอยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเองหลังเกษียณด้วย
เขาเลยตัดสินใจกลับมาพลิกฟื้น
ที่ดินหลังบ้านของครอบครัวเลยนะคะ
มาทำแปลงปลูกผักสลัด
ในรูปแบบของการยกพื้น

ไม่ต้องเสียเวลามาคอยกำจัดวัชพืช
ยกพื้นก็คือมันลอยขึ้นมาคุณเห็นไหม อ่า ครับ
มันเหมือนมันเป็นแบบยกไม่ได้ติดพื้น
เห็นไหมมันจะสูงขึ้นมานิดนึง
ในช่วงแรกเนี่ยเธอจะนำผักไปเร่ขายตามหมู่บ้านเนาะ
แล้วเขาบอกว่าด้วยความว่าผักสดมันกรอบมันอร่อย
ก็เลยทำให้ลูกค้าติดใจคุณแล้วก็บอกต่อกันปากต่อปาก
ราคาขายของผักสดของเขานะคะผักสลัดอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
และสำหรับต้นกล้าแบบนี้ต้นกล้าผักสลัดเขาจะขายอยู่ที่ถาดละสองร้อยบาทนะคะ
ตองดูวิธีการเขาเอาลงไปในแต่ละหลุมแต่ละหลุมดิ ใช่

คุณเขาจะเพาะเมล็ดมาใช่ไหมแล้วก็ไปลง
ลงไปเนี่ยเขาจะขายถาดละสองร้อยบาทนะคะ
บาทก็จะมีจำนวนหนึ่งร้อยห้าต้นด้วยกันนะคะ
สำหรับใครที่สนใจจะไปเยี่ยมชมแปลงผักสวนครัว

ติดต่อได้เลยสวนผักมนทิตาผักสดนะคะ
หรือสอบถามสั่งซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
คุณรู้ไหมน้องใบตองผมชอบทานมากเลยผักสดอะ
ใช่ คุณไม่ได้ทานแต่ผักสดนะ
ทานอะไรอีกครับ ไก่สดผมก็ทาน ไก่สดคุณก็ทาน
เวลาผมเจอไก่สดผมก็จะเอาไปทานในน้ำหมุนติ้วหมุนติ้ว

อะไรนะ ควงสว่านเลยเหรอครับ ควง
คุณคือตัวที่คุณผู้ชมไม่ชอบนี่เอง